ตื่นสายสักหน่อยแต่ก็ต้องตกใจตื่น ตกใจตื่น
สิคะว่ากันว่าแดดเนี่ยมันจะร้อนแผดเผา
มันจะไหม้โลกไปหมดแล้วค่ะจริงหรือเปล่า
เนี่ยต้องมาตรวจสอบสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากันหน่อย

สีแดงเต็มทั่วประเทศไทยแบบนี้แปลว่าร้อนจัดร้อนจีเลยนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้มีหย่อมร้อนอยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ
ขณะที่มีลมตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยพัดขึ้นมาเสริม
ทำไมช่วงนี้อากาศแปรปรวนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน

ขณะเดียวกันภาคใต้ในช่วงนี้ก็ยังถือว่ามีทั้งฝน

แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องของแดดร้อนค่ะคุณผู้ชม
ออกเรือยังหาปลากันได้ตามปกตินะคะ

ดังนั้นนะคะใครจะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง
หรือทำการเกษตรต้องเช็คสภาพอากาศให้ดี
นับจากวันนี้ถึงยี่สิบสองมีนาคมสภาพอากาศเป็นอย่างไร

สำหรับภาคเหนือและภาคอีสาน
ดึกถึงเช้ายังมีอากาศหนาวเย็นอยู่นะคะ
แต่กลางวันอากาศร้อนแล้วก็มีฟ้าหลัวด้วย

มีประมาณร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่ค่ะ
เกษตรกรควรควบคุมอุณหภูมิในโรงเรือนสัตว์เลี้ยง
อบอุ่นเน้นปลูกพืชอายุสั้น
ใช้น้ำให้ประหยัดแล้วก็หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง
ส่วนภาคกลางอากาศร้อนมีฟ้าหลวงในตอนกลางวันค่ะ
มีฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่

จำพวกหนอนและวางแผนเพาะปลูกในช่วงฤดูแล้งให้ดี
ที่สำคัญต้องระวังอันตรายจากศัตรูพืชนะคะ
และทะเลในท้องทะเลนั้นสงบค่ะ

สำหรับภาคใต้มีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่ค่ะ
เน้นฝนตกบริเวณพื้นที่ริมชายฝั่ง

เกษตรกรควรวางแผนการใช้น้ำเน้นปลูกพืชอายุสั้น
แล้วก็ระมัดระวังศัตรูพืชจำพวกหนอน
และระมัดระวังอันตรายจากอัคคีภัย
เนื่องจากอากาศแห้งและแล้งด้วยนะคะ